คุณอริยาเกริ่นไว้เมื่อช่วงที่แล้วนะฮะ
บอกว่ารถคันนี้มันขึ้นไปอยู่ได้ยังไงตรงนี้
และอีกอย่างไม่มีคนเก็บรถคันนี้ออกเหรอ

หรือว่าจะให้เป็นอนุสรเตือนสติ

ดวงดีมากครับที่ไม่มีผู้เสียชีวิต

ก็โพสต์ภาพรถแล้วก็เนื้อหาในธรรมนองนี้
ทำนองเดียวกันกับที่โพสต์ในติ๊กต๊อกนะครับ
บอกว่าฝากพี่น้องช่วยแชร์ด้วยนะครับ

ทะเบียน สองทพสเสเจ็ดหนึ่งสี่สี่ กรุงเทพ
คือผมมาทำธุระที่บ้านอา

สอบถามอาอาบอกว่ารถคันนี้เนี่ย

ถ้าเจ้าของรถเห็นฝากมารับผิดชอบด้วยนะครับ
เจ้าของบ้านจะทำอะไรก็ทำไม่ได้

เขาถึงอาจจะมีการเอาเหล็กไปค้ำไว้กันคุณ

เออไปดามไว้เดี๋ยวมันล้มลงมานะฮะ
พิกัดก็วัดสรรเพชรอำเภอสามพราน
ตำบลยายชาจังหวัดนครปฐมล่ะครับ

เข้าไปได้ยังไงแถมคนขับไม่เป็นอะไร
และหนีจากที่เกิดเหตุนะครับ

พูดคุยกับนางพิมนพัฒน์วิริยธนวิทย์นะฮะ

บ้านเล็กที่สิบหกหมู่สี่ที่ตำบลยายชา

เล่าให้ฟังบอกว่าวันที่สามพฤษภาคม

จู่ได้ยินเสียงตู้มสนั่นหวั่นไหวเลยคุณ

พลิกตะแคงล้อชี้ฟ้าติดค้างกับกำแพงบ้าน

พอเช้าก็เลยไปแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบนะฮะ

หรือว่ามันพุ่งทะลุกำแพงเข้ามาในบ้าน

ก่อนหน้านี้คุณยายบุญนาคจุนวง

พักอาศัยอยู่ในจุดที่รถเนี่ย

แต่ทีนี้จุดนี้ห้องนี้
จะรื้อปรับปรุงได้ไม่ถึงได้ไม่นาน นะฮะ
แล้วก็ย้ายห้องของคุณยายถอยมาอีกสักสิบเมตร

ที่ได้มีการลื้อมีการย้ายคุณยายแล้ว
แล้วมีคนถามคุณยายใส่อะไรของดีอะไรเนี่ย

ฟังเสียงคุณยายแล้วกันนะฮะ ตายทั้งเป็นเลยเนี่ยตายอย่างไม่รู้ตัวเลย ห้องนั้นห้องพอดีเขาทำให้ฉันตุน หมายถึงถ้านอนอยู่นั้นนะ
แม่ผู้สื่อข่าวเราก็นั่งคุยกับคุณยายเพลินเลย

แต่ก่อนสักเช้ามืดจะมีเสียงคนเรียกยายนะ
ยายนอนอยู่บ้านตรงห้องที่มันอยู่ติดกำแพง

ยายยาย แล้วเคยเห็นเหมือนเจ้าจุกอะเอออะยายเล่าให้ฟังแต่ทีนี้เราก็สนใจเรื่องของคดีแล้วกันนะ เสียงใครอะ
เพราะรถมันมาค้างคาอยู่บ้านคนอื่นเขาแบบนี้นะครับ
จากการสอบถามนางสาวขวัญทิวาจโนพักนะฮะซึ่งเป็นภรรยาของนายมนตรีชมเกษม

ตัวภรรยาเปิดเผยเบื้องต้นกับตำรวจบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
เธอมีปากเสียงกันเรื่องค่างวดรถยนต์ที่ขาดส่งชำระ
ค่ะมีปากเสียงทะเลาะกันอยู่บนรถ
จนเกิดอุบัติเหตุรถเฉียวชน แล้วก็หลบหนีมานะครับ
จึงทำให้ตำรวจขออภัยจึงทำให้ตำรวจไล่ติดตามนะ นะครับ
นายมนตรีขับรถเสียหลักพุ่งชนกำแพงบ้านชาวบ้าน

ก่อนเกิดเหตุตัวภรรยากับสามีทะเลาะกัน
เรื่องค่างวดรถที่ขาดส่ง
รถมันก็เกิดอุบัติเหตุไปเฉียวชนมาแล้วครั้งหนึ่ง

และทีนี้ตัวสามีก็ขับรถออกจากบ้าน
แล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุตรงนี้พุ่งชนกำแพงบ้านของชาวบ้าน

หลังเกิดเหตุนะครับทางเจ้าของบ้านได้แจ้งความไว้เป็นหลักฐานที่สพสามพรานแล้ว
แต่ว่าเวลาผ่านไปหนึ่งเดือนยังไม่มีใครออกมารับผิดชอบ
เราก็เลยไปถามตำรวจสพสามพราน
บอกว่าได้รับการติดต่อจากเจ้าของรถหรือยัง
เพราะตำรวจต้องทำคดีสิและรถคันนี้มันถือเป็นของกลาง

ตำรวจจะให้เจ้าของรถมาจ่ายค่าขนรถคันนี้
ไปเก็บเป็นของกลางไว้ที่สถานีตำรวจหรือเปล่า
ล่าสุดคุณผู้สื่อข่าวเราได้รับรายงานเพิ่มเติมว่า
นายมนตรีเจ้าของรถคันนี้กระบะนิสสันเนวาร่าสีดำ
หมายเลขทะเบียน สอง ทพสเสือ เจ็ดหนึ่งสี่สี่ กรุงเทพเนี่ย ค่ะ
เดินทางไปพบพนักงานสอบสวนที่ส ภ.ใช่ สามพรานจังหวัดนครปฐมแล้วนะ
ใช่ค่ะพอไปถึงนี่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะชดใช้พวกค่าเสียหายต่างนะ
กับบ้านของคุณยายเนี่ยแล้วเบื้องต้นเนี่ยเขาจะจ่ายให้สามหมื่นบาท
แต่ทางเจ้าของบ้านจะต้องไปทุบกำแพงเองนะเพื่อให้เอารถออกเอง
แต่จ่ายตังค์สามหมื่นให้นะเออแล้วรถจะทำยังไงต่อ
รถของนายมนตรีเนี่ยเดี๋ยวจะติดต่อรถยกให้มารื้อแล้วก็ลากรถออกไป
สรุปว่าเจ้าของบ้านจะต้องให้คนมาทุบกำแพงเอารถออกเอง
ส่วนเจ้าของรถเดี๋ยวจะให้รถลากมาลากรถไป
แต่ว่าเจ้าของรถก็จ่ายเป็นค่าเสียหายให้ใช่ไหม

แต่ทีนี้ไม่ใช่แค่ทุบกำแพงออกนะมันต้องจ่ายค่าที่เขาต้องทำกำแพงใหม่ด้วยนะ

ไปทำทรัพย์สินเขาเสียหายเนี่ยตำรวจก็ต้องพิจารณาในเรื่องของคดีต่อไปนะครับ